ยังจำกรณีลูกเทพได้ไหมคะคือก่อนหน้านี้ปีห้าเก้าค่ะ
ที่จังหวัดศรีสะเกดนะคะมีผู้ชายคนหนึ่งก่อเหตุค่ะ
เอาก้อนหินไปทุบรถที่เขาจอดอยู่ตามจุดต่าง
และคนที่กลับมาชดใช้ค่าเสียหายก็คือแม่
ที่เป็นฉายาลูกเทพก็คือถามว่าทำไปทำไมตอนนั้นอะ
ก็เขาบอกว่าเขาอยากให้แม่สนใจเขา
เขาก็เลยทำแบบนี้ขึ้นมารวมถึงอยากจะได้ของอะไรต่าง
อยากจะให้แม่ซื้อให้แต่แม่ไม่ซื้อให้ก็เลยทำแบบนี้
ผ่านมานับจนถึงปีนี้ปีหกสามใช่ไหม สี่ปีแล้ว ค่ะ
ผู้ชายคนนี้ลูกเทพยังคงเป็นลูกเทพองค์เดิมค่ะ
ทำเหมือนเดิมเลยและล่าสุดเนี่ยไปก่อเหตุในสำนักงาน
สพปศรีสะเกษเขตหนึ่ง รถที่ถูกทุบเสียหายเนี่ยคันนี้ค่ะ
กระจกหลังแตกละเอียดเลยและด้านในรถไปพบเศษอิฐบล็อก
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นภายในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตหนึ่ง
ตรวจสอบที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่ก็เข้าไปตรวจสอบดูก็ไปเจอก้อนอิดนี่แหละมันตกอยู่ในรถ
นางพรประพารัชตะธนิตกุลครูชำนาญการเป็นเจ้าของรถเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุ
ตัวเองมาอบรมช่วงบ่ายมีคนวิ่งมาบอกว่ารถคุณครูถูกทุบกระจกนะ
ไม่ต้องอบรมกันแล้วค่ะออกมาดูรถเลยแล้วก็โทรแจ้งตำรวจ
แล้วครูที่เห็นเหตุการณ์เล่าว่าเห็นผู้ชายคนหนึ่งสวมชุดดำใส่หมวกกันน็อกด้วยรูปร่างอ้วน
ขี่รถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์เข้ามามาจอดด้านหลังรถหลังจากนั้นได้ยินเสียงดัง ปัง
แล้วผู้ชายคนนี้ก็หลบหนีไปไปฟังเสียงค่ะ รถมอไซค์ค่ะแต่จำจ

เปิดเผยว่าหลังจากที่ดูพฤติการการก่อเหตุแล้วเอ๊ะย้อนกลับไปเหมือนเหมือนปีเก้าขออภัยค่ะปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าเลย
ที่มีผู้ชายคนหนึ่งก่อเหตุทุบรถเป็นสิบสิบคัน

แม่ก็จะต้องมาชดใช้ค่าเสียหายเมื่อปีห้าเก้าเนี่ย
คดีนี้ถูกตั้งฉายาให้ว่าเป็นคดีลูกเทพ
ตำรวจบอกว่าน่าจะเป็นคนเดียวกันแหละคนร้าย
ที่ชื่อว่านายเจตะคติวงเลิศอายุยี่สิบสามปี
ล่าสุดตำรวจออกหมายเรียกให้มาพบพนักงานสอบสวนแล้วนะคะ
แล้วก็ติดต่อแม่ด้วยที่ชื่อว่านางรุจิราพร
แม่บอกว่ารับปากเดี๋ยวพาเจมาให้พนักงานสอบสวนในวันศุกร์นี้ค่ะ